วันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ พฤศจิกายน
ทีมชาติไทยเยือนทีมชาติมาเลเซีย
ปีที่ช้างศึกไม่เคยบุกชนะ

ทีมชาติไทยเยือนทีมชาติเวียดนาม
ศักดิ์ศรีที่ไม่มีใครยอมใคร ร่วมฝ่าสมรภูมิบอลโลกไปกับไทยรัฐทีวี